เปิดโผ ยี่สิบหก ชุมชนริมคลองลาดพร้าว
เตรียมถูกไล่รื้อถอน รับศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ติดตามได้ในไทยรัฐนิวโชว์ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ทางไทยรัฐทีวี
โปรดติดตามตอนต่อไป